ผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดย่อมนะครับ
ที่เจอกับปัญหาการทำงานมากมายในชีวิตครับ
แค่จัดการงานอย่างเดียวก็ว่าเยอะแล้วหนักแล้วนะครับ
บางทีเจอความซับซ้อนงุนงงเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ
ที่จะสามารถบริหารจัดการได้ด้วยตัวเอง
เป็นหนึ่งเดียวในประเทศที่ออกมาเพื่อตอบโจทย์
ให้สามารถจัดการกับธุรกรรมที่ยุ่งเหยิงในทุกวัน
ให้จบลงได้อย่างสะดวกง่ายดายผ่านมือถือ
มีฟีเจอร์ที่โดดเด่นครับอย่างเช่นเช็คยอดเงินฝาก
โอนเงินหลายบัญชีได้ในครั้งเดียว
เช่นเดียวกันกับการโอนเงินเดือนพนักงานนะครับ
แล้วก็มีบันทึกช่วยจำป้องกันความผิดพลาด
สามารถจะอายัดเช็คได้ด้วยตัวเอง
ที่สำคัญคือทำธุรกรรมได้สูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาท

สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ